การเตือนใจนะคะอุทาหรณ์สำหรับผู้ใช้รถใช้ถนน
เฉพาะคนที่ต้องข้ามถนนบ่อยด้วย
เป็นคลิปที่บันทึกได้จากกล้องวงจรปิดนะคะ
เหตุการณ์ขณะที่รถบิ๊กไบท์ขับมาด้วยความเร็วทางช่องขวา
ขับเร็วมากแต่ไปเจอกับคนที่เดินข้ามถนนมาพอดี
เป็นคุณลุงวัยห้าสิบเจ็ดปีสุดท้ายมีผู้เสียชีวิตค่ะ
ภาพนี้นะคะเป็นเหตุการณ์เมื่อช่วงบ่ายสามของวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
ถูกบันทึกโดยกล้องวงจรปิดบริเวณจุดกลับรถ
หน้าที่ว่าการอำเภอชัยปราการจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ขณะร้อยเอกสุรพัฒน์เสขระฤทธิ์ทหารสังกัดแผนกเจาะปิโตรเลียม
กรมพลังงานทหารกำลังขี่จักรยานยนต์บิ๊กไบค์
มุ่งหน้าไปยังอำเภอฝาง ได้เฉียวชนกับคนข้ามถนนค่ะ
คือนายบรรลือเกียรติวิไลอายุห้าสิบเจ็ดปี
ส่งผลให้ผู้ขับขี่บิ๊กไบค์คือร้อยเอกสุรพัฒน์
เสียชีวิตทันทีในที่เกิดเหตุค่ะ
ซึ่งหลังเกิดเหตุนะคะนายบรรลือให้การกับเจ้าหน้าที่ว่า
กำลังข้ามไปซื้อเนื้อไก่เพื่อนำมาประกอบอาหารเย็นกับครอบครัว
ทางด้านร้อยตำรวจเอกวิรัตเทพวงศ์พนักงานสอบสวน
สถานีตำรวจภูทรชัยปราการเจ้าของคดีนี้
ก็เปิดเผยกับทีมข่าวค่ะว่าจุดที่เกิดเหตุเนี่ย
ไม่มีทางม้าลายแล้วก็สะพานลอย
ซึ่งนายบรรลือให้การว่าก่อนข้ามถนน
ได้หันไปมองด้านขวาแล้วพบว่าไม่มีรถนะคะ
จึงตัดสินใจข้ามโดยที่ไม่เห็นรถจักรยานยนต์

เหตุการณ์นี้ผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์มีความผิดนะคะ
ตามพระราชบัญญัติจราจรมาตรา สามสิบสอง
ซึ่งก็ระบุว่าในการใช้ทางเดินรถ
ผู้ขับขี่ต้องใช้ความระมัดระวังไม่ให้รถชนหรือโดนคนเดินเท้า
ไม่ว่าจะอยู่ณส่วนใดของทาง
แล้วก็ต้องให้สัญญาณเตือนคนเดินเท้าให้รู้ตัวเมื่อจำเป็น
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเด็กคนชราหรือว่าคนพิการที่กำลังใช้ทางนะคะ
แต่เหตุการณ์นี้ก็เป็นอุทาหรณ์สอนใจ
เพราะว่าเหตุที่เกิดขึ้นผู้ขับขี่ได้เสียชีวิตไปแล้ว
จึงไม่ได้แจ้งข้อหาแต่อย่างใด
ถือเป็นคลิปอุทาหรณ์แก่ผู้ขับขี่ที่ควรลดความเร็วเมื่อเข้าเขตชุมชน
เพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่อาจเกิดขึ้นค่ะ
แต่อยากให้คุณผู้ชมเห็นคลิปนี้อีกครั้งหนึ่งค่ะ
ขอภาพอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าจากคลิปคลิปนี้เนี่ย
เสียงวิจารณ์การพูดถึงไม่ได้พูดถึงบิ๊กไบค์ที่ขับมาด้วยความเร็ว
แต่พูดถึงผู้ชายที่ข้ามถนนค่ะ
ว่าจุดที่ไม่มีทางม้าลายไม่มีสะพานลอยแบบนี้
เวลาข้ามถนนเนี่ย ต้อง ระวังคนข้าม ควรข้ามยังไงอ้อ

คนที่ขับรถมาจะกะจังหวะไม่ถูก

ควรจะเบรกหรือควรจะหลบซ้ายหรือหลบขวา
ถ้าดูดีเนี่ยคนที่ขี่รถบิ๊กไบท์มา
เขาพยายามเบี่ยงหลบไปทางขวา

แต่มันหลบไม่พ้นเพราะว่าเขาวิ่งเป็นมุมทะแยง

คือถ้าวิ่งตรงเนี่ยเบี่ยงขวาก็จะหลบทัน
จังหวะจะพอดีกันแต่พอทะแยงปุ๊บ

แล้วก็คนขับจะกะจังหวะไม่ถูกจริง

ก็เลยแหมคนข้ามถนนก็ต้องระวังด้วยนะ
เพราะว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยคนที่เสียชีวิตไม่ใช่คนข้ามถนนนะ

คนที่จะข้าม สิ่งหนึ่งนะคะ ถ้ามีทางม้าลายมีสะพานลอยอยู่ใกล้ๆ เดินไกล ต้องระวัง
แต่รักษาชีวิตไว้ทั้งชีวิตเราและชีวิตคนอื่นที่อาจจะเกิดเหตุแบบนี้ได้ ช่วยกัน และแบบกรณีนี้เนี่ยอาจจะเลือกเลือกข้ามบริ
เดินไกลหน่อยแต่รักษาชีวิตไว้
มุมที่มีช่องว่างตรงเกาะกลาง
ที่สามารถกลับรถได้เลี้ยวรถได้
คือเขาก็กะจังหวะไม่ถูกคนที่ขี่บิ๊กไบท์อะนะ
ใช่รวมถึงยิ่งพอเป็นระยะเรื่องของการวิ่งแล้ว

เพราะว่าคนขับหรือว่าคนขี่รถจักรยานยนต์
กะไม่ได้ว่าคุณจะวิ่งช้าวิ่งเร็วยังไง

ถ้าเคยเห็นคลิปที่เกิดอุบัติเหตุการข้ามถนนแบบนี้

ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเกิดจากที่คนข้ามวิ่งข้าม